วิธีการในการนำน้องออกมาจากถ้ำเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางพบศูนย์คือนายนโรงศักดิ์เนี่ย
เปิดเผยออกมานะว่าทีมนักดำน้ำที่มาจากต่างประเทศ
แล้วก็ทีมซิลของเราถือว่าเป็นทีมรวมดาราโลก

ก็มีจากหลากหลายเชื้อชาตินะครับ
แล้วก็ส่งตรงเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
ส่วนขั้นตอนและวิธีการอย่างไรนั้นเรามาดูกันนะครับ
ซึ่งภารกิจกู้ภัยออกมาจากเนินนมสาว
เมื่อวานนี้นายนรงศักดิ์พบศูนย์เนี่ยนะครับ
ได้เปิดเผยนะฮะว่ามีผู้เข้าร่วมปฏิบัติการรวมทั้งสิ้น สิบแปด คน นะครับ ค่ะ
โดย สิบแปด คนแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจม
หรือว่าหน่วยซิลห้าคนที่คัดมาเป็นพิเศษ
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำจากต่างประเทศนะครับจากต่างประเทศ
อีกนะฮะอีกสิบสามคนที่เรียกว่าเป็นทีมรวมดาราโลกนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะว่าปฏิบัติการนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะทีมหมูป่าเมื่อพร้อมแล้วนะฮะ
คนพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วนะครับ
ก็จะมีนักประดาน้ำทีมรวมดาราโลกอย่างที่ผมบอกไป
มีนักดำน้ำจากต่างประเทศ สิบสาม คนนะครับ
มาจากทุกประเทศที่มีความเชี่ยวชาญ
คือมีรายงานออกมานะฮะว่านักดำน้ำเหล่านี้นะครับ
ถือว่าเป็นนักดำน้ำระดับโลกนะครับ
ก็มาจากหลายประเทศอย่างที่บอกไป
ออสเตรเลียเดนมาร์แคนาดาฟินแลนด์จีน
รวมถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทีมซิลไทย
รวมถึงผู้สนับสนุนด้วยนะครับ
โดยจำนวนนี้ สิบ คนได้ไปประจำจุดที่จุดเก้า
ก็คือจุดเนินนมสาวที่น้องอยู่นั่นแหละครับ
แล้วก็จุดหกบริเวณใกล้สามแยกตามแผนงาน
เพื่อเริ่มกระบวนการในการนำเด็กออกจากถ้ำ
ส่วนอีกสามคนนะครับทำงานสนับสนุนช่วยเหลือเด็ก
ทั้งหมดนี้เริ่มปฏิบัติการกู้ภัยเข้าถ้ำ
ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมเมื่อวานนี้
ในเวลา สิบ โมงเช้าครับ
สำหรับการพาออกมาจะมีนักประดาน้ำ
มีความเชี่ยวชาญด้านกู้ภัยในถ้ำสองนาย

ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ในการดำน้ำ
เพราะหายใจได้ทั้งทางจมูกแล้วก็ทางปาก
คือเหมือนหายใจได้ตามปกตินะครับ
หน้ากากนี้นะครับจะถูกต่อกับถังออกซิเจน
นักประดาน้ำถือไว้
ซึ่งถังอากาศหนึ่งถังสามารถใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็จะมีเชือกอีกหนึ่งเส้น
ที่นักประดาน้ำจะผูกติดไว้กับเด็ก
ส่วนอุณหภูมิน้ำภายในถ้ำเนี่ย
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส
โดยพวกเขาจะค่อยกันดำน้ำเคลื่อนย้ายออกมา

ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าจะมีถังอากาศเนี่ย
กยี่สิบห้าเมตรตลอดแนวเชือกเลยนะคะ
แล้วก็หน่วยซิลเขาก็ใช้วิธีการหลายวิธีค่ะ

หรืออาจจะปลดถังเก่าสลับถังใหม่
ใช่ฮะนอกจากเบสไลน์แล้วก็จะมีทั้งแท่งเรืองแสง
ให้ความสว่างตลอดระยะเส้นทางนี้นะครับ
เห็นไหมฮะนักประดาน้ำสองคน
จะประกบเด็กหนึ่งคนโดยที่เป็นประกบหน้าและประกบหลัง
ใช่แล้วก็นักประดาน้ำคนข้างหน้า
จะเป็นคนถือถังให้กับน้อง
ดังนั้นน้องเนี่ยมีหน้าที่คือเกาะตามเชือกตามเบสไลน์เข้าไป
ใช่ครับนี่แหละครับก็ผ่านเส้นทางต่าง
ที่มีทั้งอุปสรรคดำน้ำลึก
แล้วก็มีทั้งเส้นทางที่เป็นการคลานการเดินด้วยนะครับ
ดังนั้นเด็กนอกจากจะใส่หน้ากากฟูเฟสมาร์คแล้ว
ยังได้สวมรองเท้าบูธในการป้องกันการบาดเจ็บ
เวลาที่ต้องเดินแล้วก็คลานด้วยนะครับ
จุดที่ต้องดำผ่านและมีระยะวิกฤตน่าเป็นห่วง
มีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร
เนินนมสาวถึงโถงสามเนื่องจากเป็นทางแคบ
รวมระยะทางที่เด็กเริ่มดำน้ำจากเนินนมสาวถึงปากถ้ำ
ก็ประมาณ สี่จุดสาม กิโลเมตรนะครับ
แล้วก็ใช้นักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญประกบหน้าประกบหลัง
ระหว่างทางมีบางช่วงสามารถเดินได้

แต่จุดที่เรียกว่าหินที่สุดยากที่สุด
ก็คือจุดโชคพอยต์หรือว่าซอกหิน

ตรงนี้คุณผู้ชมคือมันมีความกว้างประมาณสิบห้านิ้ว
คือฟุตกว่าไม้บรรทัดกว่าเท่านั้นเองค่ะ

ใช่ทีนี้วิธีการที่เขาจะผ่านตรงโชคพอยต์หรือว่าซอกหินตรงนี้เนี่ยนะ
นักประดาน้ำคนแรกเขาจะต้องปลดถังอากาศออกจากหลัง
แล้วก็กลิ้งผ่านซอกหินตรงช่องแคบตรงนี้ค่ะออกไปก่อน
หลังจากนั้นก็ดำน้ำลอดซอกหินนี้ไปเพื่อที่จะรอรับ
แล้วก็ช่วยดึงตัวน้องผ่านทางซอกหินตรงนี้
ทีนี้พอมาครบหมดแล้วก็จะดำน้ำต่อไปจนถึงบริเวณโถงสามนั่นเองนะคะ
ถ้าผ่านจุดระหว่างเนินนมสาวมาถึงสามแยกได้แล้ว
มาถึงโถงสามได้แล้วก็สบายใจได้ระดับหนึ่ง
เพราะว่าถือว่าผ่านจุดวิกฤตมาทั้งหมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำไม่ว่าจะเป็นการลอยคอ
ไม่ว่าจะเป็นการมุดการคลาน
เพราะว่าจากโถงสามไปถึงยังปากถ้ำระยะทางประมาณกิโลเมตรกว่า
ระดับน้ำมันลดลงทั้งหมดแล้ว
ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวพบศูนย์ได้เปิดเผยเอาไว้
คือเดินเท้าได้อะ นะครับ

เส้นทาง สี่จุดสาม กิโลเมตรนี้
หากเป็นทีมนักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญและซิล

แต่สำหรับการพาทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมา
ตอนเช้ายังตอบไม่ได้นะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่
แต่ก่อนหน้านี้นะครับครูสอนดำน้ำ
ไปร่วมปฏิบัติภารกิจในการค้นหาหมูป่าอาคาเดมี่
ก็คือครูเรืองฤทธิ์ช้างขวัญยืม

ควรจะต้องห่างกันไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที
ตามแผนเฉลี่ยแล้วใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง
ในการพาหนึ่งคนออกมานะครับ
แน่นอนว่าการนำเก้าชีวิตที่ยังติดอยู่ในถ้ำ
ซึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แผนการปฏิบัติงานจะถูกปรับให้สมบูรณ์มากขึ้น
โดยใช้ภารกิจการนำทีมหมูป่าชุดแรก สี่ คนออกมาเป็นโมเดล
คือเมื่อวานประสบความสำเร็จอย่างไร
จะใช้โมเดลเมื่อวานนี้เอามา
เพื่อที่จะดูเพื่อจะวิเคราะห์

เพื่อให้การทำงานในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่น
แล้วก็อย่างที่คุณนัทพงศ์ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีของเรารายงานมาตั้งแต่เช้า
บอกว่าเราอาจจะมีการใช้แผนก็คือเมื่อวานสี่คนแล้วใช่ไหม

วันนี้ก็เป็นแผน สาม สาม สาม นั่นเองให้ครบ เก้า นะครับ
แต่ทีนี้เราก็ต้องดูแหละว่าจะแบ่งเป็นวันละสามคน